ว่าแต่นักแสดงเลยอย่าว่าแต่พวกเราเลย

พี่กีต้านะคะสิริพิษเนี่ย

ขอให้ละครเขาปังไง

พี่กีต้าเนี่ยยังเลือกใส่ชุดสีเขียว

สีเขียวมันดี กรีดเลือดออกมา
สีอะไรกรีดเลือดออกมาเป็นสีอะไร กรีดเลือดออกมานี่เป็นสีเขียว

พร้อมกับผู้จัดนะคะคู่ใจพี่วีวีรภาพ
แล้วไม่เชื่อมันก็ต้องเชื่อคุณผู้ชมค่ะ
แบบมูแบบนี้มันได้รับความนิยมแบบเฮ้ยไม่น่าเชื่ออะไรอย่างนี้
มันมูมันปังจริงเรียกว่ามูเตลูทุกมิติไปเลย
ขนาดมีอาการเจ็บคอนะกลัวจะเป็นโควิดยังโทรถามหมอดูเลย
อุ๊ยวันนี้ตื่นมาแล้วเจ็บคอจังเลยโทรถามหมอดูดีกว่า
เธอหมอดูหมอดูวันนี้พี่เป็นอะไรพี่รู้สึกไม่ค่อยสบาย
อุ้ยจริงป่ะพี่เอาไปฟังค่ะ
เขียวเหนียวซับค่ะเวลาเราได้เลขอะ
เราก็จะไม่ค่อยบอกใครเนอะแล้วมันก็จะได้เลยประมาณนี้
เราก็จะแบบมูแบบลับมูแบบเงียบ
แต่ถามว่าเป็นคนสายมูตัวตรงเลยจนช่วงแบบ
ขนาดแบบช่วงโควิดนะคะไม่ได้ขอพรอะไรเลยนะ
ไปขอพรแบบขอให้ไม่ป่วยเป็นโควิดเวลาดู
เวลาแบบเอ๊ะรู้สึกไอจามไม่ไปหาหมอนะ
แต่โทรไปหาหมอดูขนาดนั้นเฮ้ยจริงนี่พูดจริง

แล้วก็บอกว่าไม่เป็นยังไม่มีเกณฑ์ยังไม่มีเกณฑ์

มันฝน ฝนโปรยปลายฝนโปรยปลาย

เพื่อความเป็นสิริมงคลเอาบุญมาฝากทุกคนด้วยวันนี้
โถน่าเอ็นดูนะคะ
เจ็บคอเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเขาให้ไปหาหมอนะ